ไปเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยแม่เบ้นกันหน่อยนะคะ
คนสู้ชีวิตวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับแม่เบ้น
คุณแม่ยอดนักสู้ดูแลลูกที่ป่วยทั้งสองคน
อดมื้อกินมื้อเพื่อให้ลูกได้อยู่สบายขึ้น
เรื่องราวของแม่เบ้นจะเป็นยังไงติดตามกับช่วงคนสู้ชีวิต
นอนบางวันก็ชั่วโมงนึงบางวันก็สองชั่วโมง
ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเขาอยู่กับเราเราก็อยู่ได้คิดแค่นี้
ผู้หญิงชื่อน้องดีมค่ะผู้ชายชื่ออินเดีย

ทั้งสองคนนี้ป่วยมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าครับ
เขาไม่ได้ป่วยตั้งแต่เกิดค่ะอาการออกอะสองขวบ
แต่ว่าก็คือยังไม่แน่ชัดมาออกเยอะก็คือตอนห้าขวบ
เขายืนอยู่ดีแล้วเขาก็ล้มหน้าฟาดพื้นไปเลย
คือเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นหรือว่าเขาจะเป็นจริง
ไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงทำไมลูกไม่ลุกสักทีอะไรอย่างนี้
ก็คือนั่งซักผ้าอยู่เลยไปจับลุกเลือดออกปากออกจมูกเต็มเลย
ก็เลยพาไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าน้องชัก
ชักแล้วก็เลยได้อยู่โรงพยาบาลสองปี
แล้วก็กินเองไม่ได้ก็ได้มาเจาะท้องให้อาหารทางสายยางหน้าท้อง
คุณหมอบอกว่าเป็นที่สมองค่ะเป็นที่แกนกลางสมอง
ก็คือตอนนี้ไม่สามารถหายใจเองได้
น้องไม่มีโอกาสหายค่ะนอกจากน้องจะไปเอง
ก็คือเหมือนกับอยู่ได้แค่ไหนแค่นั้น
น้องดีมก็ยังมีโอกาสอยู่ห้าสิบ
แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะหาย
ก็คือเหมือนกับต้องดูวันต่อวันว่าวันนี้น้องดิมทำแบบนี้ได้
เราก็คอยกระตุ้นเขาบางทีเขาลืม

เพราะว่าเขาอารมณ์เขาค่อนข้างเยอะ
น้องดีมเห็นบางทีเขาก็ยิ้มได้เพราะว่าเขาอยู่ด้วยยา
ถ้าไม่มียาจิตเวทเขาก็อยู่ไม่ได้
ตอนนั้นเหมือนคนบ้า ก็กรี๊ดแบบ
พอหมอเรียกเข้าไปคุยก็เลยแบบเหมือนรับไม่ได้ก็ร้องร้อง
แบบร้องกรี๊ดแล้วก็ได้คุณหมอจิตเวทของน้องดีม
ก็ค่อยบำบัดมาเรื่อยก็เลยเหมือนกับเริ่มดีขึ้นแล้ว
มันแทบ ไม่ไม่มีแรง คือมันมันมันเหมือนเหมือนอะไรมันมันขาดไปเลยครับ
เรารับสภาพแบบนี้ไม่ได้แรก
แต่เราเรามานึกถึงคนอื่นว่าคนอื่นเขาลูกเขาเป็นเหมือนลูกเราอะไรอย่างนี้

เราลูกสองคนเราก็ต้องทำได้ช่วยเขาดูแลได้
ใจเราสู้เราก็ช่วยเขาดูแลได้
จะมีคุกกี้ช็อกโกแลตชิ้นละสี่บาทค่ะ
แล้วก็จะมีวานิลาชิ้นละสามบาท
ปกติจะมีคุกกี้สิงคโปร์ด้วยแต่ว่า
อันนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งก็เลยไม่ได้ทำตามออเดอร์
เดือนหนึ่งก็จะมีประมาณ สองสาม ออเดอร์

รับจ้างทำงานบ้านเขาวันละสามร้อย

ก็ซักแล้วก็ตากเป็นผ้าห่มบ้างเป็นเสื้อผ้าบ้างค่ะ
ก่อนทำงานรับจ้างทั่วไป
พอน้องป่วยปุ๊บเราก็ต้องออกจากงานที่เราเคยทำประจำอยู่
ก็เลยขอเท่าแก่เขาลาออก

เวลาใครจ้างไปผมก็ไปทำหมดเลย
จะหนักจะเบาอะไรแบกปูนแบกอะไร
ผมก็ทำได้หมดครับ
ไม่มีงานจ้างเลยเราก็ต้องดิ้นลนครับ
บางทีเก็บของไปขายบ้างเก็บขวดไปขายบ้าง
คือเก็บทุกอย่างอะไรที่ว่าเราพอที่จะหาเงิน
เพื่อจะมาจุนเจือลูกเราได้เลี้ยงลูกเราได้

หาทุกวิธีทางเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูเขา

เดือนนึงถามว่าเยอะไหมเยอะหนักอยู่

เพราะว่าค่าไฟค่อนข้างหนักอยู่ สี่พัน กว่า

ค่ะ คุณแม่เคยมีวันไหนที่แบบเราหาเงินไม่พอใช้

แล้วก็มาเติมออกซิเจนถังหนึ่งก่อน
มันจะต้องเฉลี่ยใช้แต่ละวัน
ถามว่าทุกวันนี้อยู่ได้อยู่ได้เพราะลูก

อย่างเขายังอยู่กับเราทุกวันอย่างนี้คือเราอยู่ได้
แต่ถ้าเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยคืออยู่ไม่ได้แน่นอน
ไปดูรูปในโทรศัพท์มือถือ

แต่ผมสู้แต่ผมต้องสู้
ผมเคยไปส่งเขาส่งเขาไปเรียนอะไรอย่างนี้
เคยไปให้เขานั่งกินข้าวซื้อขนมขนมอะไรเขา

แต่แค่เล่นด้วยหยอกล้อเขา

เพราะเขาคือที่ตั้งของเราไง
ก็อยากบอกว่าพ่อกับแม่รักลูกเสมอ

ว่าลูกจะเป็นแบบไหนไม่ว่าลูกจะเดินได้หรือเดินไม่ได้
เนี่ยค่ะหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
เป็นกำลังใจให้กับแม่เบ้นกับพ่อโจ้ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้น้องเดียน้องดรีม
ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ใครที่อยากจะส่งกำลังใจหรืออยากจะอุดหนุนขนมอบอร่อยแบบนี้
ติดต่อคุณแม่เบ้นได้นะที่เพจเฟซบุ๊ก
ขนมบ้านน้องอินเดียแอนน้องดรีมเด็กพิการนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะ
จากขนมที่แม่เบ้นขายแล้วเนี่ย
เบ้นกับพ่อโจ้เขารับจ้างทั่วไปด้วยนะคะ
ใครมีงานอะไรยังไงติดต่อไปได้เลย
ส่งกำลังใจให้นะคะสู้นะคะ